หนึ่งนะคะเราจะได้ยินเสียงโป้งป้างโป้งป้างเนี่ย
เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วเป็นเสียงพลุเป็นเสียงประทัด
หรือเสียงปืนเพราะว่าบางคนยังนิยมยิง
ปืนขึ้นฟ้าอยู่เลยนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบหลายพื้นที่ที่จังหวัดพยาวค่ะ
เขาบอกว่าตำรวจต้องเข้าไปดูเลยนะคะ
เป็นตำรวจสพเชียงคำจังหวัดพยาว
ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านมีกระสุนตกใส่รถยนต์
ได้รับความเสียหายที่บ้านร้องหมู่ที่หนึ่งตำบลเจดีคำ
รีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะนางคำบานโยปัญญาอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของบ้านให้กันกับตำรวจบอกว่ารถคันนี้เป็นของน้องชาย
น้องชายไปทำงานที่ไต้หวันฝากจอดไว้
ก็เลยดัดแปลงหลังคาของยุ้งข้าวทำเป็นที่จอดรถ
จะต้องมาสตาร์ทอุ่นเครื่องทุกทุกห้าวัน และวันนี้ขณะที่เดินไปเนี่ย
พบว่ากระจกรถมันแตกทั้งแผ่นเลยพอเข้าไปดูใกล้ใกล้เจอรู
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะรู เอ๊ะมันรูอะไร
ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรมันมันมายังไงและกระจกหน้าเนี่ยร้าวหมดเลยค่ะ
ก็ไม่มีใครทำอะไรไม่มีอะไรตกใส่เธอก็สงสัยนะคะ
ส่วนที่คอนโซลหน้าฝั่งซ้ายมองขึ้นไปมีรูอีกคล้ายรอยกระสุน
ทะลุหลังคากระเบื้องออกไปอีกเมื่อคืนที่ผ่านมาในหมู่บ้าน
เธอเธอคิดย้อนกลับไปแบบนี้นะเธอบอกว่าเมื่อคืนในหมู่บ้านมีการจัดงาน
มีการจุด จุดพลุด้วยมีการจุดประทัดช่วงนั้นเนี่ย
บางคนยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยทำให้หัวกระสุนตกทะลุหลังคายุ้งข้าว
และหล่นใส่กระจกรถ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่

เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากของแข็ง
พุ่งไปกระทบหน้ากระจกรถคันดังกล่าวแล้วก็กระเด็นหายไป
เจ้าหน้าที่จะเร่งออกหาข่าวตามสถานที่ใกล้เคียงว่าภายในหมู่บ้าน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเสียงโป้งป้างโป้งป้าง
สรุปแล้วมีการยิงปืนหรือเปล่าบ้านไหนยิงปืนหรือเปล่า
ตำรวจจะไปหาให้นะคะเพื่อที่จะหาคนทำผิดต่อไปค่ะ
จากเหนือนะคะลงใต้ไปดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมืองคนดีกันหน่อยนะฮะแต่ก็ยังมีบางคนนะฮะเป็นคนไม่ดี
ทำคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสภคีรีรัฐนิคมเนี่ยนะคะ
เขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่าชาวบ้านตำบลบ้านธรรมเนียบ
มีกระสุนปริศนาตกใส่หลังคาบ้านทะลุ
เกือบโดนน้องหนูที่กำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ภายในบ้าน
จากการสอบถามนางกัณหาสุขแสงอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ตำรวจฟังเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
ช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมาขณะที่ผู้ใหญ่เนี่ย
เขาก็กำลังนั่งดื่มกินอยู่บริเวณหน้าบ้านฉลองกัน
ส่วนลูกหลานสักประมาณแปดคนค่ะ
นั่งดูทีวีกันตามภาษาเด็กอยู่กลางบ้าน
จนกระทั่งเวลาสักประมาณเกือบสามทุ่ม
เด็กเนี่ยพากันลุกฮือเลยค่ะ
ตกอกตกใจนะคะเพราะว่ามันมีกระสุนปริศนาตกกลางวงน้องเลย
แต่ว่าเคราะห์ดีมากเลยนะคะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของพนักงานสอบสวนทราบว่า
เป็นกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร
แล้วก็ตกลงพื้นกลางวงที่น้องเขานั่งดูทีวีกันนะคะ ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
ตอนนี้สั่งกำชับทุกพื้นที่ให้เฝ้าระวังเหตุร้ายทุกชนิด
แล้วส่วนกระสุนไอ้เม็ดนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง
ที่มาเป็นของใครยังไงเนี่ยผู้การจังหวัดสุราธานีบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งสืบสวนสอบสวนติดตามตัวคนทำผิด
มาดำเนินคดีตามกฎหมายเรากำชับกำชาตลอดเลยทุกปีเลยนะคะว่า
การยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการทำผิดกฎหมาย
แม้ว่าคุณบอกว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใคร
ไม่ได้ตั้งใจยิงใส่ ใครนี่ อะ ผม ยิงขึ้นฟ้า แต่คุณคะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะอย่าง ปีห้าแปดเนี่ย ค่ะ
น้องอายุแปดขวบที่ราชบุรีเสียชีวิตเลยนะ
ค่ะส่วนที่นครศรีธรรมราชลักษณะคล้ายๆกันเลย
กระสุนตกลงมากลางบ้านแต่ย้ำก่อนว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เป็นบ้านของชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบลปากภูนค่ะ
โดยนายฮิรันปรีชาอายุสี่สิบแปดปีเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาพาตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านเลย
หลังคามีรอยทะลุเป็นรูเล็กส่วนถ้วยพลาสติกตู้ปลา
ซึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยแตกเสียหายนะคะและเจ้าหน้าที่ไปพบที่พื้นหน้าบ้าน
มีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัว นายฮิรันเจ้าของบ้านให้การบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริเวณบ้าน
ใกล้เคียงกันนี้นะคะตัวเองก็ออกไปช่วยกิจกรรมอาสาวิ่งข้ามปีในเวลาดังกล่าว
พอกลับมาถึงบ้านตอนที่มาถึงประมาณตีหนึ่งตีสองแล้ว
เห็นกระจกตู้ปลาแตกก็ยังไม่ได้ถามใครเพราะว่าทุกคนหลับหมดแล้วค่ะ
และตัวเองก็ไปพบว่ามีหัวกระสุนตกอยู่ที่หน้าบ้าน
ภรรยาไปถามภรรยาภรรยาเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนเช้า
บอกว่าช่วงกลางคืนนั่งกินเลี้ยงกับญาติอยู่ส่วนลูกสาวและหลานวิ่งเล่นอยู่บริเวณดังกล่าว
จากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นเลยช่วงเขาดาวน์ ห้า สี่
ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยอยู่ในบ้านเหมือนมีอะไรตกลงมาจากหลังคา
แต่ไม่ได้สังเกตอะไรจนมาพบกระสุนในช่วงเช้าเหมือนกัน
เจ้าของบ้านบอกเพิ่มเติมแบบนี้นะคะบอกว่าเคยเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อื่น
ไม่คิดว่ามันจะเขยิบเข้ามาใกล้ตัวขนาดนี้มาเกิดที่บ้านตัวเองแบบนี้
ถือว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เก็บหัวกระสุนไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะหาหลักฐานเพิ่มเติม
ไปดูบ้านใกล้เรือนเคียงว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยใครยิงปืนเขาดาวกันบ้าง
เพราะว่ามันเกือบจริงเพราะมีเด็กอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
วิ่งอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้สังเกตว่ามันเกิดจากอะไร
แต่เอาล่ะเคราะห์ดีนะคะสามจังหวัดที่เรานำมาฝากกันเนี่ยไม่มีใครได้รับอันตรายเลย นะคะใช่ค่ะ
เน้นย้ำกันตลอดว่าการยิงปืนฉลองขึ้นฟ้าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
นอกจากจะทำให้เสียทรัพย์แล้วเนี่ยคือเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้ามันผิดกฎหมาย
ตามพรบออาวุธปืนแน่นอนอยู่แล้วนะคะ